ใช่ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดศรีสะเกด
ก็มีการเรียกประชุมกรรมการวัดเลยค่ะ
เพราะว่ามีคลิปออกมาเป็นคลิปเจ้าอาวาส
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนั่งกอดศรีกา
แล้วตอนนี้มันว่อนโลกโซเชียลเลย
คลิปเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ขณะที่พระรูปหนึ่งเขาอ้างกันว่าคือพระครูประหลัดนรงค์ฐานุตโรเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์หมู่สิบสองตำบลน้ำคำที่อำเภอเมืองจังหวัดศรี

แล้วพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับความเป็นพระ
โดยคลิปนี้เนี่ยมีคนเอาไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล

นายมนูลสำริทผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนจันทร์
พร้อมด้วยพระอธิการวิชัยวิชโย
เจ้าอาวาสวัดน้ำคำเลขานุการเจ้าคณะตำบลน้ำคำเนี่ย
ก็มีการเรียกประชุมคณะกรรมการวัดป่าดอนจันทร์
จะหาข้อสรุปกรณีนี้ที่เกิดขึ้น
ก็มีคณะกรรมการวัดเข้าไปประชุมกันอย่างพร้อมเพลียง

มีการเรียกคณะกรรมการวัดมาประชุมกัน

เพราะว่าอย่างที่บอกมันส่งผลกระทบนะ

ก็เลยทำให้วัดดอนจันทร์เสื่อมเสีย
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

เพราะว่ายังไม่ได้รู้ที่มาที่ไปของคลิป
อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของมุมกล้อง
เพราะว่ามุมกล้องมันอาจจะเห็นได้หลายมุมก็ได้
ตอนนี้มีญาติโยมบางคนก็เข้าใจ
แต่บางคนก็ไม่เข้าใจก็ต่อว่าก็มีเหมือนกันนะคะ
โดยผู้ใหญ่บ้านดอนจันทร์ก็เล่าให้ฟังบอกว่า

ชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม
เลยมีการเชิญกรรมการมาสอบถาม
พระครูประหลัดนรงฐานุตโร
คณะกรรมการเองก็ไม่ติดใจ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจะมีการประชุมกับชาวบ้าน
เพื่อแจ้งเรื่องนี้ให้ได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนทางด้านพระครูประหลัดนรงค์นะคะที่ถูกอ้างว่าเป็นพระที่อยู่ในคลิปเนี่ย

ส่วนประเด็นอื่นๆอาตมาไม่มีอะไรจะพูดบอกมาแบบนี้นะคะ